คุณผู้ชมคะมีคุณตาท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบห้าปี
ขี่รถจักรยานยนต์หายออกไปจากบ้านสองวันสองคืนไปเจออีกทีคือ
ไปอยู่ริมถนนในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดคือระยะทางมันห่างเป็นหูย
ร้อยห้าสิบกิโลนะพี่อุ๋ยสภาพคือสู้ผอม
แล้วคุณตาแกบอกว่าแกจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าแกมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
ญาติพี่น้องเลยบอกว่าสงสัยเป็นอาถรรพ์สารตายายสารบรรพบรุษ
ที่อยู่หลังบ้านเรื่องความอาถรรพ์เดี๋ยวเล่าให้ฟัง

คุณตาไปนั่งอยู่ริมถนนในพื้นที่ตำบลหินกองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ผอมเลยไม่ใส่เสื้อใส่หมวกมีรถจักรยานยนต์อยู่คันหนึ่ง
ชาวบ้านเลยไปถามคุณตาชื่ออะไร มาจากไหน
ก็เลยรู้ว่าเป็นชาวบุรีรำบอกว่าผีบังตาอืม
ขี่รถจักรยานยนต์จนมาถึงร้อยเอ็ดระยะทางหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตร
ตำรวจก็มาช่วยนะคะประสานญาติให้มารับกลับบ้าน
ก็ปลอดภัยแล้วคุณตาหายตัวไปจากบ้านตั้งแต่ยี่สิบสองพฤศจิกายน
มาเจอตัวเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบสี่
ทีมข่าวของเราเลยลงพื้นที่ไปค่ะที่บ้านหนองมะเขือ
ตำบลสแก่โพรงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำไปคุยกับนายทองคำ
อายุเจ็ดสิบห้าปีเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ก็คือคุณตาท่านนี้แหละที่หายออกไปจากบ้าน
แล้วก็ไปเจออยู่ริมถนน คือครอบครัวญาติพี่น้อง
ผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญคุณตากันเพราะว่าดีใจที่กลับมาอย่างปลอดภัย
คุณตาก็ดูแข็งแรงขึ้นไม่ได้มีร่องรอยบาดแผลอะไรนะคะ
คุณตาทองคำบอกว่าจำอะไรไม่ได้เลย
เรื่องราวที่เกิดขึ้นไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
ไปอยู่ที่ร้อยเอ็ดได้ยังไงจำไม่ได้
ลูกหลานบอกว่าสงสัยเป็นเพราะอาถรรพ์ลี้ลับอะไรบางอย่าง
คือคุณตาแกจำสุดท้ายได้ก็คืออยู่บ้านนะคะ
อยู่บ้านของลูกสาวหลังจากนั้นคือจำไม่ได้เลย ครับ วันนั้นมันมันเกิดอะไรขึ้นตาจำได้ไหมเราขี่รถไปไหน เมื่อวันอังคาร ไม่ได้เลยใช่ไหม แล้วระหว่างที่ขี่รถไปจำได้ไหมว่าเราขี่ไปยังไงอะไรยังไง จำไม่ได้หรอกครับ นั่นแหละจำไม่ได้หรอก ก็ จำไม่ได้เลยครับ
ภรรยาของคุณตาพาทีมข่าวเดินไปดูสารตายายบรรพบุรุษที่อยู่สวนหลังบ้านค่ะ
ก็คือเชื่อกันว่าสิ่งลี้ลับตรงนี้แหละอาถรรพ์ตรงนี้แหละ
สารดังกล่าวมีสภาพผูกพัง ล้มอยู่กับพื้น
คือพายุพัดล้มไปนะคะเมื่อสองปีก่อนแล้วไม่ได้มีการสร้างใหม่
สารนี้ถูกสร้างมาตอนไหนไม่รู้ค่ะไม่มีใครรู้
แต่เชื่อว่าน่าจะมีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้ว

มีแก้วน้ำที่คนนำมาถวาย
ก็ตามความเชื่อของคน ท้องถิ่น นะคะ ไม่ต้องเข้าไป ใกล้หรอกร้อน
สารลักษณะนี้ไม่ใช่สารพระภูมิเจ้าที่
นางสาวสุวรรณอายุสี่สิบห้าปีลูกสาวของตาทองคำก็เลยบอกว่า
ช่วงที่คุณตาหายตัวไป ยี่สิบสอง พฤศจิกายนก็ออกตามหา

ไปเชิญร่างทรงประจำหมู่บ้านมาทำพิธีทางศัยศาสตร์ที่บ้าน
ก็เลยรู้ว่าวิญญาณผู้หญิงใบ้
พาตัวตาทองคำไป
เดี๋ยวไปดูตอนร่างทรงทำพิธีหน่อยค่ะ

ลูกสาวของคุณตาก็บอกว่าพอทำพิธีเสร็จนะคะ
ร่างทรงบอกว่ามีวิญญาณผีตายโหง
เป็นร่างผู้หญิงหนึ่งตนโผล่ขึ้นมาจากดิน

มึงผิดสัญญานะที่ไม่สร้างสารเจ้าที่หลังใหม่ให้กู
หลังจากนั้นสั่งให้คุณตาทองคำ
ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปข้างนอก
แล้วเอามือปิดตาคุณตาทองคำ

คุณตาขี่ผีซ้อนท้ายแล้วผีเอามือปิดตาคุณตาไปตลอดทาง

ให้ขับตรงไปเรื่อยขับตรงไปเรื่อย
จนคุณตาไปนู่นเลยอะเป็นร้อยกว่าโลอะ

แล้วคุณตาบอกจำไม่ได้เลยไงตอนขี่อะ

ก็นู่นไปโผล่อีกทีห่างจากบ้านไปหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดกิโลเมตร

รถจักรยานยนต์คือโซ่ขาดเลยนะคะ
ไปต่อไม่ได้เลยเจอตัวค่ะ
ก็เชื่อว่าสาเหตุคือ
ครอบครัวของคุณตาไม่ยอมสร้างสารตายายแห่งใหม่ให้กับดวงวิญญาณ
หลังเชิญร่างทรงมาทำพิธีตอนเช้า ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน
ร่างทรงก็บอกว่าเดี๋ยวเจอ

บ่ายสองโมงตำรวจโทรมาบอกว่าเจอคุณตาแล้ว
ก็เนี่ยร่างทรงบอกว่าสาเหตุก็คือวิญญาณนั่นแหละ

แต่ตอนนี้วิญญาณยอมปล่อยตัวตาทองคำแล้ว
ว่าแกไม่ได้ไปไหนหรอกมีคนเอาแกซ่อน
ถึงเวลาเดี๋ยวเขาปล่อยแกมาเอง
แล้วก็พาการปรึกษาทางญาติว่าจะเอายังไง
เอา ความเชื่อของชาวบ้านแถวนี้นะคะ
ก็เลยไปหาหมอดูมาเข้าทรงให้แก
ค่ะใช่เป็นหมอทรง
ไปดูที่ไหนที่บ้านเหรอครับพี่?
ไปเล่นที่บ้านเลยค่ะใช่
ทำทำพิธีที่บ้านใช่ค่ะ
เขาก็บอกว่าไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอก
ถึงเวลาประมาณวันนี้บ่ายสามหรือบ่ายสี่โมงยังไง

เดี๋ยวรออยู่นี่แหละเดี๋ยวเขาโทรมาเดี๋ยวมีคนโทรมาบอก
ผู้ใหญ่ บ้านหมู่ สิบสองผู้ใหญ่ สุรีบอกว่าว่าแก ไม่ได้ไปไหนหรอกมีคนเอา
ตอนที่เจอตัวญาติของตาทองคำอะค่ะ
ก็คือบอกแค่ว่าจำอะไรไม่ได้
รู้แค่ว่าเหมือนมีผู้หญิงซ้อนท้ายไป

ผู้หญิงคนนั้นเอาน้ำเอาอาหารให้กินตลอดทาง
ก็สองวันนะพี่อุ๋ยกว่าจะไปเจอตัว
ก็แกก็ขี่รถมาเรื่อย
จ้ะขี่รถมาเรื่อยเรื่อยเหมือนว่ามีคน

เขาบอกอย่างนี้คุณตาบอกอย่างนี้ให้บอกทางตลอด

ทีมข่าวได้คุยกับ หมอทรงหรือ ร่างทรง ก็แกว่าขี่รถมาเรื่อย
ทำพิธีให้กับครอบครัวตาทองคำด้วยนะคะ

บอกว่าวิญญาณที่พาตัวตาทองคำไป
เป็นวิญญาณผู้หญิงใบ้

นั่นน่ะสิคะแกบอกมีเสียงกระซิบข้างหู

ครอบครัวเนี่ยต้องให้คำสัญญาณนะ
ว่าจะตั้งสารตายายบรรพบุรุษให้ใหม่ที่มันพังไป
ต้องเป็นสารสี่เสา
และต้องทำพิธีบวงสวง
วิญญาณก็เลยเลิกบังตา

จ้าแต่นี่แกก็ไม่ได้ทำแต่เขา

อ่าครอบครัวของตาทองคำก็เลยบอกว่าเดี๋ยวปรึกษากันในครอบครัวจะสร้างศาลเจ้าที่หลังใหม่ให้ตามคำแนะนำของหมอทรงหรือว่าร่างทรงนะคะ
ก็เชื่อว่าถ้าสร้างสารเสร็จแล้วเนี่ยก็จะไม่มีวิญญาณเร่ร่อนอะไรมาบังตาคุณตาแล้ว
และเชื่อว่าน่าจะนำโชคลาภมาให้กับครอบครัวก็เป็นในมุมของความเชื่อแบบนี้
แต่อีกมุมหนึ่งก็คือคุณตาท่านอาจจะป่วยอายุเยอะความจำไม่ค่อยดี
ขี่รถไปเรื่อย ใช่ใช่อันนี้น่าเป็นห่วงจะอันตรายกับตัวคุณตา